ถ้าสำหรับโคโรนาตัวใหม่ตัวนี้ ต้องเรียนว่าเราเองเนี่ย ค่ะ
เรายังไม่มีข้อมูลมากนัก แต่ถ้าดูจากโดยสถิติผมเชื่อว่าคนกลุ่มหนึ่งเนี่ย
หายเองได้โดยที่ รักษาร่างกาย กินน้ำนะครับ
ดื่มน้ำ หรือ ทำเหมือนเป็นหวัดเนี่ย แล้วหาย ทำ เหมือนตอนเป็นหวัดเลย ค่ะ
แต่ผมผมคิดว่าข้อมูลชุดนี้ อีกสักระยะหนึ่งจะเริ่มเห็นข้อมูลชุดนี้ออกมา
ผมย้อนกลับไปในสถิติแบบเดียวกันแบบนี้กับไข้หวัดใหญ่
นะครับ สองพันเก้า นะครับเราลองย้อนกลับไปเนี่ย ค่ะ
ผมเชื่อว่าคนในสังคมเป็นแบบนี้อยู่เยอะแล้วบางคนมีอาการไม่มากนัก
ก็สามารถหายเองได้จากการพักผ่อนเพิ่มขึ้น ทานน้ำทานอาหาร
หรือยากินยาลดอาการลงไป โดยที่ไม่ได้ ไม่ได้รับประทานยาต่อต้านไวรัสนะ ค่ะ

ต้องบอกว่าร่างกายเองก็มีภูมิคุ้มกันส่วนหนึ่งเนี่ย
ที่สามารถพลิกฟื้นตัวเองกลับมาแล้วก็สามารถเอาชนะโรคเหล่านี้ได้
ต้องเรียนว่าโดยโดยมองย้อนกลับไปโดยประสบการณ์ของไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า มาดูเปรียบเทียบดู
เวลาที่ตอนนี้เราพูดว่าถ้าเจอผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสตัวใหม่ที่ว่านี้เนี่ยนะคะ
แล้วบอกว่ารักษาตามอาการคำว่ารักษาตามอาการแปลว่าอะไรคะท่านรอง
ขอขอแยกเป็นเป็นสองส่วนนะครับสำหรับคนกลุ่มอาการน้อย
เนี่ยอย่างเช่นปวดเมื่อยตามร่างกายเขา มีไข้ก็ทานยาลดไข้
อย่างนี้นะครับ อันนี้นำเรียนก่อนนะครับ
แต่สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการหนักนะครับ
รักษาตามอาการระบบหายใจเริ่มไม่ค่อยดี

หรือระบบหายใจเริ่มจะล้มเหลวก็อาจจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
ใส่เครื่องช่วยหายใจเป็นต้น
หรือถ้าความดันตกก็ต้องให้อะไรเพิ่มเติมในการรักษาความดัน
แล้วก็ค่อยให้ร่างกายถ้าเกิดโรคนี้เนี่ย
ภูมิคุ้มกันของร่างกายกลับมาในเวลาที่เหมาะสม
โดยที่อวัยวะทั้งหลายไม่ล้มเหลวไป ร่างกายก็จะพลิกฟื้นกลับมาได้
หรืออีกกรณีหนึ่งเนี่ยที่มียานะครับ
ต้องเรียนว่าในกรณีที่มียารักษาได้

ยาจะออกฤทธิ์กับระบบอวัยวะต่างๆจะล้มเหลว
นั้นจะเป็นการแข่งแข่งกันแย่งพื้นที่กันตรงนี้
ถ้ายาผลของยาหรือลักษณะของภูมิคุ้มกันของร่างกายชนะ
ร่างกายก็ค่อยจะค่อยพลิกฟื้นกลับมาทีละนิดทีละนิด
ที่เราเรียกว่าคนไข้ดีขึ้นก็ค่อยๆพลิกฟื้นขึ้นมา
แต่ถ้าสมมุติว่าโรคมีความรุนแรงผมยกตัวอย่างนะครับ
อย่างเช่นอีโบร่ามีความรุนแรงเนี่ย

รุนแรงก็สักพักก็ไปเลย
นะครับโรคที่มีความรุนแรงอย่างนี้ก็จะมีความรุนแรงที่

หลายอวัยวะล้มเหลวไปแล้วก็เราก็เสียคนไข้ไปก็มี
คือเวลาเราพูดว่ารักษาตามอาการเนี่ยจริงมันมันเป็นคำพูดที่เราได้ยินกับข่าวนี้มา
ตั้งแต่ตอนก่อนที่จะมีข่าวว่าคุณหมอราชวิถีสองท่านใช้ยา ที่ว่านี้แล้วเนี่ยนะคะ
คือก็หมายความว่าจริงแล้วมันก็พึ่งภูมิคุ้มกันของแต่ละคนนั่นแหละใช่ไหมคะ
แต่ว่าถ้าใครไปอ่อนไปด้อยตรงไหน
คุณหมอก็จะเสริมตรงนั้นให้
ทีนี้พอเชื้อโรคมันมีน้อยเราแข็งแรงขึ้น
มันก็ ทำลายได้หมด สู้กันไหว มันก็สู้ กันไหว อ่
ทัน อยู่ในช่วงที่เป็นไข้สูง

ร่างกายทานไม่ได้เลยนะครับ คลื่นไส้อาเจียนมาก
เราก็ต้องให้สารน้ำคือสารน้ำเกลือเข้าไป ค่ะ
ทานอาหารไม่ได้เลยถ้ายังพอให้ได้ก็อาจจะให้อาหารทางทางสายยาง

รักษาตามอาการคือคือทำให้สภาพร่างกายเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่พอจะมีโอกาส
ที่จะ มีความแข็งแรงหรือว่าไปต่อสู้กับโรคนั้นได้

ถ้าหัวใจมีปัญหาเช่นหัวใจเต้นผิดจังหวะ
ก็ให้ยาในการที่จะปรับให้หัวใจเต้น

ถ้าออกซิเจนน้อยลงเราก็ให้ออกซิเจน
หรือระบบหายใจเนี่ยมีปัญหาเราก็ให้เครื่องช่วยเหล่านี้
ในการสนับสนุนตัวร่างกายเข้าไป
ก็จะเป็นการให้การ support
เรียกว่าเป็นการสนับสนุนให้ร่างกายในอวัยวะต่างได้ทำงานได้

ในขณะเดียวกันตัวร่างกายของของผู้ป่วยเองก็จะต้องไปสู้กับโรค ค่ะ

ร่างกายก็จะค่อยๆฟื้นตัวกลับมา
ระบบสนับสนุนเราก็ค่อยถอนที่เรามักจะเรียกว่าวีนออก
เช่นบางคนระบบหายใจล้มเหลวใส่ท่อช่วยหายใจไปใช่ไหมครับ

ความเปลือหรืออะไรที่มันเข้าไปอยู่ในปอดมันเริ่มลดลง

เราก็จะค่อยๆลดการช่วยจากเครื่องช่วยหายใจนั้นไป
จนถึงจุดหนึ่งก็จะถอดท่อช่วยหายใจออกไปได้
มันก็จะค่อยๆฟื้นตัวกลับมา
คุณผู้ชมคะที่รองอธิบดีเล่าให้เราฟัง
มันก็คือเข้าในหลักการเดิมเลยนะคะ
ที่เราเคยคุยกันตั้งแต่ตอนที่มีข่าวเรื่องนี้แรกนะคะ
คือว่าเป็นเชื้อตัวใหม่นะคะ
ที่ขึ้นอยู่กับปัจจัยของแต่ละคนที่ติดเชื้อ
ใช่ไหมคะแข็งแรงมากน้อยนะคะมีปัจจัยอ่อนแอของแต่ละคนเป็นอย่างไร
คือณตอนนี้ตามสถิติของประเทศไทยจำนวนผู้ที่ติดเชื้อต่อผู้ที่เสียชีวิต

ยังไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะทีนี้ในส่วนของยา เรียนย้ำอีกทีนะคะ
คือยาที่มีข่าวของที่คุณหมอที่โรงพยาบาลราชวิถีใช้เนี่ย
ยังไม่ใช้คำว่าเป็นยาที่รักษาได้ยังไม่ใช้
แต่เหมือนกับพอมันมีตัวอย่างมาก็บอกว่ามันมีตัวอย่างแบบนี้นะ
มันตอบสนองแบบนี้นะคำถามคือว่าคือว่านะคะมันมีโอกาสไหมคะ
ถึงแม้ว่าเอาล่ะเรายังไม่ได้สรุปว่ายาที่เคยใช้กับโรคอื่น
มันมาใช้โลกนี้ได้แต่มันมีโอกาสไหมคะ
ที่แบบ เกิดเขาเขาตัวใหม่เนี่ยคะเขาแบบเขาดื้อเขาดื้อยาเขาพัฒนาเนี่ยในช่วงระยะเวลาสั้น
เขาพัฒนาสองเดือนข้างหน้าจากที่เคยใช้ได้ดีใช้ไม่ได้แล้วยาที่เคย
เป็นไปได้ครับ เป็นไปได้ครับคือคือตัวไวรัสเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองไป
จนสามารถดื้อยาหรือมีความรุนแรงหรือร้ายร้ายแรงมากขึ้นมีความเป็นไปได้

แต่ว่าต้องเรียนอย่างนี้ว่าในส่วนอย่างเช่น
ไข้หวัด สองพันเก้า นี่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแบบนี้นะครับ

ฉะนั้นโอกาสต้องพูดถึงว่าโอกาสเป็นไปได้ไหม

สิ่งที่เราต้องสังเกตต่อไปในอนาคต
ทีนี้เนี่ยนะคะในกรณีเรื่องของการลองใช้ยา
ที่ข่าวของราชวิถีเนี่ยนะคะ
ในทางการแพทย์นะคะทางการแพทย์คือมันต้องตามละเอียดขนาดที่ว่า
ยาตัวนี้อาจจะใช้ได้กับผู้ป่วยคนนี้ก็จริง
แต่ไม่ได้แปลว่าผู้ป่วยคนอื่นจะ

ผมผมกลับไปประเด็นที่คุณจอมขวัญถามตั้งแต่ต้นๆของรายการ

ยาตัวนี้เป็นข้อสังเกตนะครับ
เป็นชุดข้อมูลเบื้องต้นของการใช้
ในประสบการณ์ใช้ของผู้ป่วย หนึ่งถึงสอง ราย

ในประเทศจีนขณะนี้ก็มีมีการให้ยาในลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะครับ
เชื่อว่าข้อมูลทางสถิติที่เป็น
ข้อมูลสำหรับการศึกษาทางการแพทย์จะเพิ่มขึ้น
ตรงนี้ต้องเรียนว่าเป็นจุดเริ่มต้นส่วนหนึ่ง
ที่สามารถนำไปใช้สำหรับการศึกษาต่อไป

เกิดเราคุณจอมขวัญหรือผมก็ได้เป็น

นะครับเป็นเป็นโรคไข้โคโรนานะครับจากโคโรนาไวรัสเนี่ย

มีชุดข้อมูลของราชวิถีมาสนับสนุนแบบนี้เนี่ย

ลงเราจะทานยาไหม เราลองไหมครับ ลองค่ะลอง ลองลอง
ผมว่านี่มันมันเป็นโฮปมันเป็นโอกาสของข องคน อ่า
แล้วการตัดสินใจบนหลักของข้อมูลพื้นฐานเท่าที่มีสนับสนุนเนี่ย
ในขณะที่ข้อมูลในเรื่องของการศึกษาทางการแพทย์เนี่ย

ผมว่าอันนี้มันเป็นโอกาสของคน
เป็นโอกาสที่คุณหมอที่เขาเผชิญหน้าอยู่ตรงนั้นเนี่ย

เป็นประสบการณ์เบื้องต้นมาแชร์กับพวกเราเพื่อให้เกิดกลไกของการศึกษาต่อไป เรียนถามเรื่องใกล้ตัวบ้างค่ะรองอธิบดีคะคือเอางี้ก่อนโฆษณาเอาเอาสักคำถาม
ถามคือว่าในกรณีของพื้นที่ปิด คือทุกคนมีหน้ากากทุกคน กินร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะทุกคนมีหน้ากาก
แต่ประเด็นคือว่าเชื้อโรคจะอยู่กับเราในพื้นที่ปิด
เช่นในที่ทำงานซึ่งแบบเป็นห้องแอร์หมดเลยค่ะ
มันไม่ได้มีโอกาสถ่ายเทอะไรทั้งนั้นใช่ไหมคะ
ในลิฟต์ ในรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าใต้ดิน
บนรถรถเมย์ปรับอากาศบนพี่แท็กซี่บนพี่รถตู้อะไรต่างเหล่านี้

คือแบบคือสถานที่ปิดแบบนี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขสื่อสารยังไง

สถานที่ปิดเนี่ย นะครับ มันมีปิดอยู่ด้วยกันนาน หรืออยู่ด้วยกันไม่นาน

ทีนี้สถานที่ปิดอย่างเช่นลิฟต์เนี่ยนะครับแล้วก็ลักษณะของคนที่ใช้งานด้วย
ต้องเรียนก่อนว่ามีมีอยู่สองประเด็นที่น่าสนใจ
ส่วนหนึ่งคือส่วนที่ฟุ้งละอองเป็นฝุ่นละอองหรือส่วนที่ฟุ้งอยู่ในอากาศ ค่ะ
กับส่วนหนึ่งเนี้ยอยู่ที่จุดสัมผัสที่เป็นจุดที่สัมผัสบ่อยๆ
ยกเช่นปุ่มลิฟต์เนี่ยชั้นที่ไปบ่อยๆ ปุ่มเปิดปิด นะครับเปิดลิฟต์ปิดลิฟต์อย่างเงี้ยครับ

สองสองประเด็นนี้จะเป็นประเด็นที่สำคัญทั้งเวลา นะครับ ที่จะเป็นละอองฟุ้งอยู่ในอากาศ ค่ะ

กลับมาประเด็นนี้ครับว่า เราต้องกลับไปดูเรื่องของการแพร่กระจายของเชื้อ
หรือการได้รับเชื้อเข้าสู่ร่างกาย ค่ะ
การได้รับเชื้อจากเข้าสู่ร่างกายเนี่ย
ถ้าเป็นในลักษณะที่ผมขออนุญาตเรียกว่า
เขาเป็นเป็นละอองเล็กเขาจะฟุ้งในอากาศได้

นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเข้าไปอยู่ในที่ที่มีเชื้อโรคอยู่ในฟุ้งเนี่ย
แล้วเราไม่มีระบบป้องกันเราก็จะรับเชื้อมาได้ง่าย
แต่ถ้าสำหรับโรคโคโรนาตัวอื่นๆนะครับ
อย่างเช่นตัวปัจจุบันนี้แหละครับ
โคโรนาไวรัสตัวนี้เนี่ย เราเชื่อว่าเป็นจาก droplet
ถ้าไม่ได้อยู่ในที่ที่แบบใกล้ชิดกันแบบฟุ้งอย่างนี้ใกล้ๆอย่างนี้เลยเนี่ย

แต่การสัมผัสก็จะไปต้องไปดูแล้วครับว่าจุดสัมผัสเหล่านั้นเนี่ย
เราไปดำเนินการในการทำความสะอาดเขามากน้อยแค่ไหน
ถ้าสมมุติว่ามีคนที่เป็นโรคหรือมีโรคนี้อยู่ในตัวเนี่ยเข้ามา
เขาเอาสารคัดหลั่งของตัวเขาไปแตะไว้

ลูกบิด อะไรก็แล้วแต่ของที่ไหนก็แล้วแต่ค่ะ ลูกบิดประตู
หรือบนโต๊ะอะไรเนี่ยแล้วคนถัดไปก็ไปสัมผัสมา

ใช่ไหมใช่ครับผมผมกำลังชี้ประเด็นว่าตรงนี้เนี่ยที่สำคัญ
ส่วนที่สองส่วนที่จะนำเข้าสู่ร่างกายเราจริงๆเลยเนี่ย
คือล้างมือมือครับ เข้ามาสู่ร่างกายเราเนี่ยมือ อืม
ทีนี้เอาอย่างนี้นะคะคือเนื่องจากมีกรณีของพี่แท็กซี่ที่ติดจาก นักท่องเที่ยว
ประเด็นคือ คนที่ไม่ไม่รู้ว่าคือคนแพร่เชื้อเนี่ยไป

เช่นพี่ที่ขับรถตู้บ้างพี่ที่ขับแท็กซี่บ้างอย่างนี้เนี่ยนะคะ
คือสมมุติพอผู้โดยสารลงไป

เขาต้องทำยังไงบ้างฉีดฉีดอะไรในรถ
หรือว่าเปิดให้ลมเข้าหรือยังไงคะ?

ถ้าเป็นช่วงกลางวันเนี่ยก็มีถ้ามีเวลาพักสักช่วงหนึ่ง

ก็บอกเปิดกระจกตากแดดเลยครับ
เชื้อเหล่านี้เขากลัวอากาศร้อน

ถ้าเขามีเวลาว่างเขาต้องเช็ดครับ

เชื้อมันก็จะฟุ้งอยู่ในรถมันก็จะตกอยู่ตามนั้นอันนี้
คนถัดมาก็ไปสัมผัสตรงนี้มา
แล้วเวลาที่พี่ผมกลับไปพูดถึงระยะเวลาที่อยู่ด้วยกัน

ในรถแท็กซี่ถ้าเกิดเขาอยู่กันอยู่นานพอสมควร
ในพื้นที่ปิดตรงนั้นก็จะมีโอกาสได้รับเชื้อไปด้วย

เอาน้ำสบู่ เอาน้ำสบู่ก็ได้

อันนี้เฉพาะจังหวัดที่มีปัญหาเรื่องฝุ่น
สองจุดห้า ต้องต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งป่ะคะ
เชื้ออาจจะไม่เป็นไรแต่ว่า สองจุดห้า เข้าไปเต็มรถอะไรอย่างเงี้ยอันนี้

คือเราอาจจะไม่เปิดเพื่อให้ฝุ่นเข้า
แต่ว่าเราใช้ไอ้ฆ่าเชื้อเช็ดเอาแทนได้ไหมคะ?
ได้ครับ คือคือก็ ได้ใช่ไหมคะ
ก็ต้องเลือกเอาเวลาเวลาเราดูในแต่ละเรื่องเนี่ยมันมีความเสี่ยงในแต่ละเรื่อง
เราก็ต้องมาบวกลบคูณหารด้วยกัน อ่า
แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังนะคะคุณผู้ชมก็คือสัมผัส
คือถ้าฟังจากที่คุณหมอบอกเนี่ยอย่าลืมว่าตัวใหม่ตัวนี้
ณตอนนี้ข้อมูลคือว่ามันติดจากเนี่ยเราไอเราจามใส่กันใช่ไหมครับ
มันไม่ได้ฟุ้งกระจายเหมือนซาไม่ขนาดนั้นณตอนนี้ยังไม่ขนาด
ไม่ใช่ละอองเล็กครับจะเป็นละอองใหญ่ที่เราเรียกว่า droplet
คือณตอนนี้ยังไม่ขนาดที่ต้องระวังโอ้โหหายใจฟึดเข้าไปไม่ใช่
คือไม่ไม่ตอนนี้เท่าที่ข้อมูลมีเนี่ย
ไม่ได้บอกว่าติดไม่ได้แต่ว่าโอกาสอย่างนั้นจะน้อยเป็นละอองใหญ่

แต่สิ่งที่อาจจะต้องระวังไม่น้อยกว่ากันนะคะ
ก็คือการสัมผัส อันนี้ต่างหากที่เราอาจจะลืมกดรีบเรา คือมือที่สะอาดครับใช่ครับ
คือบางคนก็อาจจะไม่รู้ว่าตัวเองไปแตะตรงที่
มีใครเคยแตะอะไรมาก่อนหน้านี้แล้วบ้าง